คนเราเวลาจนมุมขึ้นมาไม่รู้จะหาทางออกยังไง

ชาวบ้านสุดทนแห่แจ้งความจับ
เท้าแชร์เปียร์แชร์แล้วไม่ได้

ไปแจ้งความกับตำรวจสพนาด้วง

พิมพิมลแก้วแสนทิพย์อายุ

บ้านท่าสวรรค์ตะบนท่าสวรรค์

เท้าแชร์ที่โกงเงินชาวบ้านนะครับ

รวมมูลค่าเสียหายเนี่ยประมาณสักล้านหนึ่งได้

เธอเล่าบอกว่าเธอกับชาวบ้าน

ผ่านเฟซบุ๊คครับยี่สิบวงเนี่ย
วงหนึ่งสิบห้าถึงยี่สิบคน

กลับไม่จ่ายเงินครับจนมาทราบภายหลังว่า
เท้าแชร์เนี่ยใส่ชื่อผีห้า

ลงเล่นแชร์กว่า ยี่สิบ วง

ได้เงินไปก่อนแล้วแต่พอชาวบ้าน

มีชาวบ้านไปที่บ้านของเท้าแชร์

สติไม่ดีเป็นบ้าอ้างต่างนานา

จึงรวมตัวมาแจ้งความที่นี่แหละฮะ
แต่ว่าเท้าแชร์เอาเงินไปแล้วไม่จ่ายค่ะ

เอาเอกสารการโอนเงินจากธนาคารนะครับ

ในข้อหาช่อกงประชาชน

มารับทราบข้อเก่าหาถ้าไม่มาเดี๋ยวออก

เล่นแชร์เนี่ยมันถูกกฎหมายก็มี

กฎหมายเขากำหนดเอาไว้นะครับ ค่ะ